โควิดสิบเก้าที่ระบาดอยู่ในขณะนี้นะครับการแข่งขันกีฬาต่างก็หยุดชะงักไป
แต่นักกีฬาเองเขาก็รักษาความฟิตอยู่บ้านนะแต่ด้วยความที่ยังมีช่วงว่างอยู่นะครับ
เขาก็ไปหารายได้เสริมอย่างนักฟุตซอลทีมชาติไทยคนนี้สุพุทธเถื่อนกลางนะครับ
นี่ฮะมีธุรกิจใหม่ของเขาเองก็คือขายลูกชิ้นปิ้งครับ
เจ้าอามนะครับสุภวุฒเถื่อนกลางดาวยิงฟุตซอลจากสโมสร พี ที ที บลูเวฟชลบุรีก็เป็นดาวเตะ
ทีมชาติไทยนี่แหละครับใช้เวลาว่างในช่วงที่ฟุตซอลไทยลีกนะครับ
เลื่อนเปิดฤดูการทำลูกชิ้นหมูปิ้งขายพร้อมกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดออกมาขายโดยตั้งร้านอยู่ที่หน้าบ้านนั่นแหละครับ
ที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีเจ้าอามเผยว่าหลังจากไม่ได้ซ้อมตามปกติแล้วก็ต้องเก็บตัวอยู่บ้าน
ก็มีเพียงโปรแกรมฟิสเน็ตแล้วก็วิ่งออกกำลังกายนะครับก็คิดว่าจะขายลูกชิ้นปิ้งเพราะว่าที่บ้านก็เคยทำมาก่อน
ส่วนใหญ่จะส่งตามบ้านที่เคยสั่งนะครับ ก็เป็นการหารายได้เพิ่มเติมแต่ในช่วงนี้ถือว่า
ขายได้ดีเลยทีเดียวเพราะว่ามีคนสั่งเยอะทั้งต่างจังหวัดหรือว่าในกรุงเทพก็มีนะครับ
หลังจากที่โพสต์ขายในเฟซบุ๊กสนใจก็ลองไปเปิดดูนะครับคุณผู้ชมครับ
นอกจากนี้อำพรย่าผาครับอดีตนักวอเลอร์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ
เจ้าของฉายาราชินีไหลหลังก็อาศัยช่วงโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยทำหมูแดดเดียวแล้วก็น้ำพริกเผาขายครับ
อำพรนะฮะเธอบอกว่าช่วงนี้เนี่ยมีเวลาว่างไงก็อยากจะหารายได้เสริม
ซึ่งทั้งสองเมนูเนี่ยเธอแล้วก็พี่สาวช่วยกันคิดสูตรนะ
แฟนกีฬาที่สนใจนะฮะสามารถสั่งได้ทางอินสบล็อกแล้วครับ
แฟนเพจเฟซบุ๊คของอำพรย่าผาเป็นภาษาอังกฤษลองเสิร์ชหากันดูนะครับ
เลขาธิการสมาคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทยเปิดเผยถึงการประชุมเรื่องของวิธีการรักษาร่างกายของนักกีฬา
หากสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ยังไม่คลี่คลายนะครับ โดยเตรียมที่จะใช้วิธีออกกำลังกายพร้อมกันในแต่ละวันผ่านแอปพลิเคชัน ที่ประชุมมองว่าสถานการณ์ถ้าหากยังยืดเยื้อเนี่ย
สมรรถภาพของนักกีฬาจะยิ่งลดลงเพราะว่าบางคนไม่ได้ใช้โปรแกรมดูแลร่างกายจากสโมสรซึ่งอาจจะไม่เต็มร้อยเมื่อเทียบเท่ากับการดูแลโดยผู้ฝึกสอนของทีมชาตินะครับ
อีกทั้งยังช่วยให้ในเรื่องของการฝึกซ้อมเนี่ยกลับมามีสภาพร่างกายที่แข็งแรงเหมือนเหมือนกันหมดสำหรับนักกีฬาที่เตรียมจะเรียกกลับมา สำหรับช่วยเหลือทีมชาตินั่นเองนะครับ
นักวิทยาศาสตร์การกีฬาประจำทีมชาติเนี่ยให้ออกแบบโปรแกรมนี้ออกมาให้กับนักกีฬาที่เข้าข่ายจะเรียกมาติดทีมชาตินะครับ
ส่วนทางด้านนักกอล์ฟไทยซึ่งยังอยู่ในการกักตัวของรัฐนะครับ
หลังจากกลับมาจากสหรัฐอเมริกาก็หาวิธีแก้เบื่อฮะ
อย่างโปรอาร์มเกียรเดชอภิบาลรัฐเนี่ยรวมไปถึงโปรแจนนะครับ
วิชานีมีชัยก็หยิบ ไม้กอล์ฟออกมาซ้อมแล้วก็ โชว์วงสวิงให้ได้ดูในช่วงแบบนี้
จากนี้โปรเมเอริยาจุธานุการก่อนหน้านี้เนี่ยเธอก็ไปหาดูหนังในช่วงแรก
มีดูซีลงซีรีส์เกาหลีกันด้วยอีกต่างหากนะครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนักกอล์ฟไทยนะครับที่กลับจากสหรัฐเนี่ย
เข้าสู่การกักตัววันที่สี่แล้วจากทั้งหมดสิบสี่วันก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ